แล้วก็มาส่งกำลังใจให้กับครูชนละทีทานทองค่ะ
ศิลปินแห่งชาติแล้วก็ภรรยาคู่ชีวิตครูปุ้มนั่นเองค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะตอนนี้คุณชนละทีนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ
โดยที่ตอนนี้นะยังคงไม่รู้สึกตัวนะคะ
แต่ว่าคนรอบข้างโดยเฉพาะภรรยาข้างกายเนี่ยค่ะ
ก็หวังนะคะว่าจะมีปฏิหารทำให้เกิดขึ้นกับสามีค่ะ
ก็อย่างที่ทราบก่อนอันนี้พี่ไปสัมภาษณ์ครูปุ้มมา

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินสายทำวงทำบุญต่าง
นิมนต์พระสงฆ์มาที่โรงพยาบาลด้วยค่ะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะครูปุ้มบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
ตั้งใจเดินทางไปทำบุญที่วัดเลยค่ะ

แต่ว่างปุ๊บเนี่ยแกทำบุญตลอด

ตามความเชื่อโบร่ำโบราณเขาบอกคุณผู้ชม
เต่าเป็นการต่อชีวิตให้ยืนยาว

จะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดโลกปลอดภัย
และสิ่งที่ทำลงไปก็คือหวังให้ผลบุญช่วยต่ออายุ
ขอให้อาการป่วยของครูชนละทีในตอนนี้

ให้กลับมาให้มันดีขึ้นดีวันดีคืนค่ะ
ตอนนี้ครูชนละทีพักอยู่เตียงสามนะคะชั้นยี่สิบสองโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
ซึ่งนอกจากการรักษาด้วยทางการแพทย์แล้วนะคะ
ใครแนะนำให้ทำอะไรตอนนี้ครูปุ้มทำหมดเลยค่ะ
แล้วก็พยายามที่แบบทำทุกอย่าง

คุยกับครูชนละทีข้างเตียงเลยนะคะ
เพราะว่าหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้เห็นรอยยิ้มนะคะ

บันเทิงไทยรัฐก็ส่งกำลังใจให้ครอบครัวของครูปุ้ม